หนุ่มสมัยนี้เขาคลั่งรักกันเหลือเกิน
ไม่ใช่อะไรนะพูดไปอิจฉาคุณผู้ชมค่ะ
อย่างคู่ของเจเจคุณผู้ชมค่ะกาต้าเหนิงเนี่ย

คู่นี้คบมาห้าปีแล้วนะเผลอแป๊บค่ะยังหวานเวอร์จริง
เขาบอกว่าหวานทุกฤดูนะคะเป็นปกติของคู่เขาเลย
แต่ล่าสุดเนี่ยทำคนโสดตายเรียบไปเลย
เจเจไปออกรายการของพี่วูดดี้
พี่วูดดี้ค่ะถามว่ามันต่างไหมชีวิตที่อยู่คนเดียวกับชีวิตที่มีคู่เนี่ย
หนุ่มเจเจตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่า
จำตอนที่อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วมีเขาแล้วมันดี โอ้โห ห้าปี

ค่ะดิฉันเนี่ยทุกคนเลยนะสาวเนี่ย
อยากจะสวมวิญญาณเป็นต้าเหนิงเลยทีเดียวนะ
อยากจะรู้ว่ารู้สึกยังไงนะคะคุณผู้ชม

เหมือนกันนะความคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยเออไว้ค่อยคุยกันก็ได้รีบเหรอแหมดูจากสีหน้าแล้วลิชชี่เนี่ยไม่ต้อง confirm นะคะ

ใช่แล้วค่ะตำนานคลั่งรักยืนหนึ่งต้องยกให้กับพ่อหนุ่มแบรี่ณเดชน์นะคะ
ที่มีสถานการณ์ข้างรักแบบเป็นรูปธรรมยิ่งกว่ายิ่งใหญ่ที่สุด

เซอร์ไพรส์วันวาเลนไทยที่ผ่านมาคุณผู้ชมจำได้ไหม
กับการซื้อโฆษณาบิลบอร์ดทั่วกรุงเทพ
ป้ายโฆษณาเนี่ยใหญ่มากตอนแรกเนี่ยนึกว่าแฟนคลับทำให้
แต่ไม่ใช่จ้ะณเดชน์เขาอยากจะบอกรักยายาอุรัสยาแบบกระฉ่อนโลกแบบนี้
สุดยอดไปเลยนะคะแต่ละคู่นะคะ
หนุ่มคลั่งรักนะคะไม่เป็นไรแฟนเนี่ยฟินเวอร์นะคุณพลอยนะ